เรื่องราวของความเชื่อในปีที่ผ่านมามันก็มีเยอะแยะมากมายนะ
ต้องบอกว่าฮอตมากฮิตมากก็มีเรื่องของกุมารนี่แหละ
เรารวมไว้แล้วกับสุดยอดสี่กุมาร

พอแล้วเดี๋ยวจะพาไปติดตามซึ่งมีกุมารอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่แรกที่วัดท่าหลวงพล ตำบลท่าชุมพล อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่แห่งนี้ได้เป็นที่ฮือฮาเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว จากการที่มีคนถูกรางวัลน้อยใหญ่จำนวนมากติดต่อกัน หลังจากที่ได้มาขอโชคกับทารกน้อยวัยเจ็ดเดือน
หรือน้องพอชที่เสียชีวิตจากการคลอดก่อนกำหนดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยทางพ่อแม่และญาติได้นำศพมาฝังไว้ที่โคนต้นโพใหญ่ที่บริเวณวัดแห่งนี้ จากนั้นก็ได้มีผู้ใจบุญขออนุญาตทางวัดเพื่อที่จะขุดร่างของน้องพอชมาบรรจุไว้ในโลงแก้วเพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้
ยินยอมประกอบกับทางเจ้าอาวาสวัดได้อนุญาตจึงได้มีพิธีขุดนำร่างของน้องพอชขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาแต่ปรากฏว่าร่างที่ขุดขึ้นมานั้นกลับไม่เน่าไม่เปื่อยและยังมีสภาพแห้งไม่มีกลิ่นสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าน้องพอชเป็นกุมาร

หนองเสือจังหวัดปทุมธานี ที่แห่งนี้ก็มีรูปปั้นไอ้ไข่เช่นกัน เจ้าอาวาสวัดโปรยฝนกล่าวว่าวัดโปรยฝนเป็นวัดเก่ามีโบสถ์ที่เก่าแก่ชำรุดเลยอยากหาทุนมาสร้างพระอุโบสถจึงเกิดแรงบันดาลใจเดินทางไปที่วัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยที่ไม่รู้จักวัดนี้มาก่อนและได้เห็นรูป
ไข่ท่านเจ้าอาวาสจึงได้เช่าบูชารูปปั้นของไอ้ไข่มาไว้ที่หน้ากุฏิวัดโปรยฝน ปรากฏว่ามีชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ขอพรแล้วได้ตามที่หวังและกลับมาทำการแก้บน จนเป็นเสียงร่ำลือกันแบบปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่วัดโปรยฝนตั้งแต่นั้นมา
อีกหนึ่งความศักดิ์สิทธิ์ที่มีสาธุชนพากันเดินทางมากราบไหว้อย่างไม่ขาดสายกับกุมารเจ้าสัวเหงแห่งอาสมฤาษีเนนตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณกล่าวว่า ทุกวันทางอาสมฤาษีเนรจะเปิดให้ประชาชนเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอโชคขอลาภกับพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารทองเจ้าสัวเหงเพื่อรับทรัพย์รับโชคทุกวัน
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีประชาชนได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้ และคนที่ได้โชคลาภกันนั้น มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เกิดจากการที่กุมารเจ้าสัวเหงไปเข้าฝันบอกโชคทำให้เกิดเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของกุมารเจ้าสัวเหงตลอดมา
สาธุชนต่างพากันศรัทธากุมารเจ้าสัวเหงและได้เข้ามากราบไหว้ขอพรที่อาสมฤาษีเนนเป็นจำนวนมาก
และกุมารองค์สุดท้ายคือกุมารทองน้องก้าวหรือกุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม กุมารองค์ยืนเนื้อทองเหลือง
ที่มีหน้าตายิ้มแย้มก้าวมวยผมทำท่าในลักษณะมือซ้ายกำหมัดธมัดทแมง มือขวาชูนิ้วสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความรักและความเมตตา เป็นกุมารองค์ยืนที่สร้างขึ้นตามตำรับหลวงปู่แย้มศิษย์เอกหลวงพ่อเต๋วัดสามงามด้วยใบหน้าและท่าทางที่แสนใจดีทำให้สาธุชนจำนวนมากมากราบไหว้เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์จากที่ได้ยินว่า
มีคนได้โชคจากกุมารทองน้องก้าวเลิฟๆอย่างต่อเนื่องทำให้สาธุชนทั้งหลายต้องเข้าแถวรอกราบไหว้ทีละคน
และอีกหนึ่งเคล็ดลับในการขอพรนั่นก็คือต้องกระซิบขอพรที่หูของกุมารทองน้องก้าว
นั่นเพราะว่าเคยมีคนได้โชคติดต่อกันมาแล้วหลายครั้ง
และนี่ก็คือสี่กุมารทองบันดาลโชคที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพศรัทธา
แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เล่าต่อๆกันมาเป็นเรื่องราวที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้
กับตำนานของเด็กผมจุกนุ่งจงกระเบนที่อยู่บนความเชื่อและความศรัทธาของคนไทย